เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับหน่วยป้องกันรักษาป่าได้มีการจับกุมหนุ่มชนเผ่า
ภายหลังจากที่ลักลอบรับจ้างตัดไม้ชิงชันส่งนายทุนค่ะ ซึ่งมูลค่าความเสียหายกว่า สองแสนล้านบาท
ในขณะเดียวกันความเสียหาย สองแสน บาทเนี่ยนะคะถือว่าเป็นความเสียหายที่กระทบทั้งเรื่องของผิดกฎหมายแล้วก็ทำลายสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ
การจับกุมนายปิยพลแซ่เตินค่ะเป็นหนุ่มชนเผ่าวัยยี่สิบเจ็ดปีในครั้งนี้
ตำรวจตชดได้มีการตรวจยึดของกลางเป็นรถไถดัดแปลงหนึ่งคันไม้ชิงชันแปรรูปจำนวนหกแผ่น
มูลค่าความเสียหาย สองแสน บาทยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งสลิงหนึ่งเส้นและค้อนตอกตะปูนะคะ
ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากชุดสืบสวนได้มีการรับจ้างแล้วก็ในส่วนของรับทราบจากกลุ่มบุคคลในหมู่บ้านฮากอาน
ทำการได้ทราบข้อมูลว่ามีการแปรรูปไม้ชิงชันบริเวณป่าห้วยตาหลวงอะค่ะเพื่อที่จะรอส่งขายให้กับกลุ่มนายทุน
จึงได้มีการบูรณาการร่วมกันเดินเท้าสำรวจในพื้นที่หมู่ที่สองบ้านฮากฮานตำบลย่าตาหัว
อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะคะเพื่อที่จะตรวจสอบดูจุดนั้น
ปรากฏว่าพบไม้ชิงชันแปรรูปลักษณะสดใหม่ไม่ผ่านการใช้งานจำนวนหกแผ่น
และได้มีการสังเกตนะคะว่ามีการใช้เลื่อยโซ่ยนต์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการแปรรูปอีกด้วย
เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการตรวจยึดไว้ทั้งหมดค่ะการจับกลุ่มในครั้งนี้
นายปิยพลผู้ต้องหาให้การว่าได้รับว่าจ้างจากนายทุน
ให้ไปทำการชักลากไม้ชิงชันแปรรูปออกจากป่า และก็นำมาวางไว้ที่บริเวณริมลำธาร
ในราคาท่อนละสองร้อยบาทจำนวนหกท่อน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็เตรียมขยายผลหากลุ่มนายทุนต่อไปด้วยนะคะ
การตัดไม้ทำลายป่าคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าทำให้เกิดผลเสียต่อระบบนิเวศและสิ่งแวดล้อมมากกว่าที่คุณคิด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาวะโลกร้อนภาวะเรือนกระจกรวมไปถึงเป็นปัญหาระดับโลก
และที่สำคัญยังเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากการพังทลายของหน้าดิน
และที่สำคัญคือกระทบต่อผืนป่าสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติอีกด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ